นักแสดงสาวคุณออมสุชาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนสนิท
นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะหวานใจนะคะหนุ่มแอมพิธานค่ะ
ร่วมกันนำถุงยังชีพนะคะ

รวมไปถึงข้าวกล่องอีกสามร้อยกล่องค่ะ
ไปมอบให้พี่น้องชุมชนย่านนางเริงนะคะ
ที่วัดสุนทรธรรมทานนะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความสะดวก

ลงมือแพ็กถุงยางชีพทั้งหมดด้วยตนเองเลยนะคะ
ใช้เวลาสองวันเต็มๆพร้อมกับกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาอำนวยความสะดวกให้พวกเราด้วยนะคะ
ใจจริงค่ะที่หลายคนร่วมใจกัน
เพื่อให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ
ก็ร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวภูเก็ตค่ะ

ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าเช่นกันค่ะ
ทั้งคู่นะคะได้ส่งอาหารไปให้ชาวบ้านนะคะ
ที่ตำบลราวัยและตำบลนะคะรัฐา
ซึ่งทั้งปรางและคุณโต้งก็โพสต์ข้อความส่งกำลังใจ
และความห่วงใยขอให้ทุกคนปลอดภัยกันด้วยนะคะ
คือเห็นความช่วยเหลือแล้วอดปลื้มใจไม่ได้เนาะ
ต้องนะคะต้องบอกว่าน้ำใจคนไทยหลั่งไหลไป
แต่ว่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเหมือนกันนะคุณผู้ชม